ข่าวดีของวงการมวยนะครับคุณผู้ชมครับ
ถึงแม้ว่าในเดือนนี้ทางรัฐมนตรีกีฬาจะยืนยันนะครับว่ายังไม่สามารถจัดการแข่งขันมวยได้
แต่ว่าให้อดทนรอหน่อยเพราะว่าในต้นเดือนหน้าจะอนุญาตให้กลับมาแข่งขันได้แล้วครับ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยหลังจากการกลับมาแข่งขันของกีฬามวยนะฮะ
ว่าจะกลับมาแข่งขันได้เมื่อไหร่
คือมันมีกระแสข่าวออกมาว่ามวยไทยเนี่ยจะกลับมาจัดการแข่งขันตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้
ยืนยันว่ามวยไทยนั้นจะเริ่มจัดการแข่งขันได้ก็ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมเท่านั้น
แม้ว่าจะมีโปรโมเตอร์ทำหนังสือมาขอจัดในสุดสัปดาห์นี้แล้วก็ตาม
ซึ่งทางรัฐบาลเพิ่งจะมีมาตรการปลดล็อกในระยะที่ สี่ หรือว่าเฟสสี่นะครับ

แต่การกำหนดให้แข่งขันต้นเดือนหน้า

ภายใต้การดูแลของกระทรวงสาธารณสุขครับ
จากนี้ยังขอความร่วมมือกับนักมวยนะครับ
ให้ดูแลตัวเองในค่ายก่อนที่จะขึ้นชกสิบสี่วัน

กำหนดให้มีจำนวนคนในเวทีมวยได้
ไม่เกินห้าสิบคนหลังจากได้ปรึกษากับฝ่ายจัด
ที่มองว่ามีสามสิบคนก็เพียงพอ
พร้อมยืนยันว่าจะมีแค่พี่เลี้ยงเท่านั้นนะครับ
ที่สามารถนวดตัวให้กับนักมวยได้ครับ